ต่อกันที่เรื่องราวของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะคะนายทิติพฤกษอุ่มค่ะ
อุปนายกฝ่ายกีฬาอาชีพสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยเรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญนะคะเลขาธิการสมาคมค่ะ
เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ต้องปฏิบัติตามคู่มือจัดการการแข่งขันอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ
ซึ่งมาตรการหลักนะคะก็คือกำหนดให้มีคนอยู่ในสนามไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
คนนี้รวมทีมงานถ่ายทอดสดด้วยนะคะนอกจากนี้ยังต้องเสริมห้องพักนักกีฬานอกสนามอีกสองห้องการยืดร่างกาย หลังการแข่งขันจะต้องทำด้านนอกสนามโดยทั้งหมดนี้นะคะก็ยังต้องรอการอนุมัติคู่มือจัดการแข่งขันจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อให้ทันแข่งขันตามโปรแกรมเดิมที่วางไว้ก็

ตามเลขที่สองแต่การเดินทางเข้าออกของผู้เล่นต่างชาติลำบาก
เพราะว่าจะต้องมีการกักตัวตามมาตรการของภาครัฐ
ซึ่งก็เลยมีสโมสรนะคะขอให้ปรับกฎระเบียบ
เช่นการใช้นักกีฬาไทยทดแทนผู้เล่นต่างชาติ
แต่เรื่องนี้ก็จะต้องเก็บไปพิจารณาอีกครั้ง
เพราะว่าต้องไปสอดคล้องกับกฎระเบียบของสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังคำนึงถึงการมอบแชมป์
โดยกำลังวางแผนกันอยู่นะคะว่าจะเป็นการมอบแชมป์อย่างไร
ตัวแทนของทีมที่ชนะเลิศเป็นผู้รับมอบ